ดูเรื่องนี้บ้างพระทุดงเดินหลงป่าห้าวันเลยค่ะแล้วคือท่านไม่ได้ฉันอาหาร
ก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตำรวจทหารฝ่ายปกครองแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยคือระดมกำลังกันค่ะไปช่วยกันหา
ปรากฏว่าไปเจอนะคะตามตัวได้สำเร็จ นั่งหม้ ดแรงอยู่ที่หุบเขาอะค่ะ โอ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับทหารกองพันทหารราบที่ สิบสาม
ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและชาวบ้านที่ตำบลรุงอำเภอกันทรลักษณ์กว่า สี่สิบ คนค่ะ
เนี่ยมาช่วยกันตามหาพระวิทย์ธรรมธีโตอายุสามสิบสามปี
ท่านออกเดินทุดงไปในป่าพื้นที่ตำบลรุง แล้วหลงป่าหาทางออกมาไม่ได้
ไปตั้งแต่สามเมษายนที่ผ่านมานะคะ
พระวิทย์เนี่ยโทรศัพท์ไปบอกกับแม่ว่าหลงทางในป่าหาทางกลับไม่เจอเมื่อห้าเมษายน
แล้วจากนั้นคือเสียงหายไปค่ะคุยได้แค่นั้น
ต่อมาวันที่เจ็ดพระวิทย์ก็โทรศัพท์หาแม่อีกครั้งบอกว่าหมดแรงแล้วและแบตเตอรี่โทรศัพท์ก็จะหมด
พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากแม่ของพระวิทย์ค่ะก็เลยสนธิกำลังกันออกช่วยตามหา
ทราบว่าพิกัดของพระวิทย์อยู่บนเขาในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรัก
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ไปพบค่ะไปเจอจริง

ญาติท่ามกลางความดีใจของทุกๆคนนะคะ พระวิทย์บอกว่าบวชอยู่ที่วัดบ้านร่องคันแยงใหญ่
จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็เลยกลับมาเยี่ยมโยมแม่ที่บุรีรัมย์ ทีนี้ไหนๆมาเยี่ยมโยมแม่ก็เลยคิดว่าจะไปเดินธุดงค์ในป่าพื้นที่อำเภออำเภอกันทรลักษณ์หน่อย
แต่ป่าแถบนี้คือท่านก็ไม่เคยมาก่อนนะคะไม่เคยมาไม่รู้พื้นที่ทำให้หลงทิศเดินไปเดินมากลับมาที่เดิมอีกแล้ว
เหนื่อยมากแทบทนไม่ไหวจนกระทั่งเนี่ยค่ะโชคดีมากเจ้าหน้าที่มาพบนะคะ
ท่านบอกท่านดีใจมากเลยรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยค่ะฟังเสียงของพระท่านหน่อยนะคะ
ไม่ไม่ไม่เคยเส้นนี้ ไม่รู้ทิศข้าม ข้ามไอ้ห้วยสองห้วย จะมีห้วยใหญ่แล้วก็ห้วยเล็ก พอข้ามห้วยเล็กมาก็ ก็กลับออกมาไม่ไม่ ไม่รู้ทิศเลย ก็ปลอดภัย ดี ครับ อ่า ไม่รู้ทิศแล้ว อืมแล้วตอน นี้รู้สึกยัง ไงบ้างฮะหลังจากเจ้าหน้าที่ไปเจอ ก็รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย เพราะว่าขาดน้ำหลายวัน อ่าฮะ ดีใจไหม อืมใช่ อืม ใช่ค่ะก็ปลอดภัยแล้วนะคะ คือท่านโชคดีมากจริงๆนะคะเจ้าหน้าที่ ไปพบนะคะ